ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้จับกลุ่มผู้ต้องหา
ชาวมาเลเซียสองคนหลังจากที่ลักลอบขนไอซ์
เกือบ สามร้อย กิโลกรัมจากประเทศไทย
ผ่านด่านสะดาวจังหวัดสงขลาไปยังประเทศที่สามนะครับ
ซึ่งก็เป็นการขยายผลจากการที่ตำรวจรถไฟ
สามารถจับกลุ่มชาวมาเลเซีย ยี่สิบเอ็ด คน
พร้อมกับของกลางไอซ์จำนวนมากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
โดยไอซ์เหล่านี้ลำเลียงจากประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางภาคอีสานลงไปทางใต้
โดยในเวลาเพียง หนึ่ง สัปดาห์นะครับตำรวจสามารถตรวจยึดไอซ์ได้มากกว่าครึ่งตัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไอบริสุทธิ์น้ำหนักรวม สองร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม
ห่อหุ้มด้วยกระดาษฟอยและพลาสติกอย่างแน่นหนาเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ตรวจยึดได้จากนายชางคิมซุยและนายลิมเย็นหุ่นชาวมาเลเซีย
ลักลอบลำเลียงมาจากพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขรา
เพื่อเตรียมส่งไปยังมาเลเซียและส่งต่อไปประเทศที่สาม
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของไทยและมาเลเซีย
พยายามแกะรอยมาระยะหนึ่งจนทราบว่าชาวมาเลเซียกลุ่มนี้
มีคนไทยร่วมขบวนการด้วย มีพฤติการลักลอบขนยาไอซ์มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
โดยวิธีการเดินเท้ามาตามเส้นทางธรรมชาติ
ผ่านภาคอีสานก่อนลำเลียงยาเสพติดลงพื้นที่ภาคใต้โดยรถยนต์ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ายาเสพติดเนี่ยเมื่อไปที่
ของกลางที่ยึดได้ในวันนี้ไม่ใช่ยาเสพติดล็อตแรกของขบวนการดังกล่าว

กองบังคับการตำรวจรถไฟสามารถยึดไอน้ำหนัก

พร้อมจับกลุ่มชาวมาเลเซีย ยี่สิบเอ็ด คน
แฝงมาในคราบนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่
หวังนำยาเสพติดผ่านประเทศไทยไปยังประเทศที่สาม
เพียงหนึ่งสัปดาห์ตำรวจไทยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ ยี่สิบสาม คน
ไอน้ำหนักรวมกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม
และหากยาเสพติดล็อตนี้หลุดรอดไปได้
มูลค่าจะสูงถึงหลักพันล้านบาท

พบว่ามีชาวมาเลเซียร่วมอยู่ในขบวนการ

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาเลเซีย
เดินทางมาประชุมร่วมกับตำรวจไทย
เพื่อหาแนวทางและร่วมกันในการสกัดกั้น

ลำเลียงยาเสพติดแต่เดิมเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้าน
ผ่านไปทางลาวเข้าไปทางเวียดนาม
ออกทะเลไปประเทศที่สาม
ก็เปลี่ยนเป็นลำเลียงเส้นทางรถไฟ
รถยนต์เข้าผ่านไทยไปมาเลเซีย

จีน นะครับมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจีนเมียนมาลาวไทย เวียดนาม มาเลเซีย นะครับ
มันก็ทำให้ขบวนการนี้ หยุดชะงักได้
จากการพูดคุยได้ข้อสรุปร่วมระหว่างไทยและมาเลเซีย
โดยจะประสานข้อมูลและร่วมกันปฏิบัติในการกวาดล้างและจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ซึ่งนอกเหนือจากสองประเทศนี้ ยังมีลาวเวียดนาม เมียนมากัมพูชาและจีน
ภายใต้ชื่อศูนย์ปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัยหรือเซฟแม่โขง
ที่ร่วมกันจับตาและป้องกันยาเสพติดตามแนวชายแดน
ทำให้การทำงานของขบวนการค้ายาเสพติดลำบากมากยิ่งขึ้น
โดยการทำงานของหน่วยงานนี้ ผลลัพธ์คือหวังกวาดล้างยาเสพติดให้สิ้นซาก
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน